นี่ไฟไหม้บ้านครับไม่รู้เหมือนกันว่าในช่วงแรกเนี่ยเราเอาข่าวร้อน
ข่าวไฟไหม้มาร้อนแรงกลบกระแสการเมืองหรือเปล่านะ
เหตุการณ์นี้ไฟไหม้บ้านครับแต่ว่าเป็นฝีมือของเพื่อนบ้าน

เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะแล้วทำไมเขามีสภาพเจ็บแบบนี้ล่ะ
เดี๋ยวคนที่คุณพูดถึงคนที่เจ็บเนี่ยคือเพื่อนบ้านเหรอคะ?
นี่คือเพื่อนบ้านคนที่เอาไฟไปจุดราดเพื่อต้องการจะเผาบ้าน

คำโบราณถึงบอกไงคุณขวัญคุณผู้ชมให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวครับ
ผู้ชายคนนี้มีอาชีพเป็นช่างซ่อมช่างทำเรือ
แล้วเขาโมโหแค้นเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้าม
จะอะไรกันนักกันหนาชอบไปแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งตำรวจเหลือเกิน
กลางดึกย่องปีนดาดฟ้าขึ้นไปเอาน้ำมันไปราดจะจุดไฟเผา

ก็โมโหไงฮะแล้วไฟมันลามมาคลอกตัวเขาเจ็บสาหัสเนี่ย
เจ้าหน้าที่เร่งปฐมพยาบาลช่วยเหลือในเนธอายุ สี่สิบเจ็ด ครับ
อย่างที่บอกมีอาชีพเป็นช่างซ่อมช่างต่อเรือช่างทำเรือ
สภาพร่างกายถูกไฟคลอกนะฮะเจ็บสาหัสเลยแผลผิวหนังหลุดร่อนด้วย
มีอาการเหมือนคล้ายจะยังเมาไม่ส่างด้วยนะครับตอนที่ไปช่วยเนี่ย
สอบถามเจ้าตัวเบื้องต้นเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ฮะ
เล่ามาแบบว่าผมทะเลาะกับเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้าม
ชื่อว่าสิริพร ไม่ได้บอกว่าทะเลาะเรื่องอะไรนะ ค่ะ
ทีนี้ช่วงกลางดึกผมก็ปีนขึ้นดาดฟ้าเอาน้ำมันไปราดราดราดราดราด
และจะจุดไฟเผาบ้านหลังนั้นแหละที่ทะเลาะกันแต่ผมเมา
แล้วน้ำมันตอนจังหวะที่ราดไปมันมาโดนตัวผมด้วย
พอจุดไฟปุ๊บลามมาโดนตัวผมเลย โอ้โห
เจ้าหน้าที่อึ้งเลยฮะ อ้าวอึ้งสิคะ
คุณอึ้งผมอึ้งคุณผู้ชมก็คงอึ้งฮะ
ในขณะที่เพื่อนบ้านฝั่งตรงข้าม ที่ปรากฏว่าถูกผู้ชายคนนี้ ค่ะ
เอาน้ำมันไปราดจะจุดไฟเผาเนี่ยบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
สามีเธอเป็นฝรั่งอยู่บ้านแค่คนเดียวช่วงกลางดึกด้วยไงฮะ
รู้อีกทีก็คือตอนที่เริ่มเห็นไฟไหม้บ้านบางส่วนแล้ว
และตกใจกว่านั้นอ้าวไฟคลอกคนที่จะมาจุดไฟเผาบ้านฉันด้วยเหรอเนี่ย
สาเหตุคิดว่าน่าจะมาจากว่าคนก่อเหตุคงไม่พอใจเธอ
เธอเคยไปแจ้งเจ้าหน้าที่เทศบาลสองครั้ง
เพราะว่าเสียงที่เขาต่อเรือซ่อมเรือบางทีมันดังแล้วมันรบกวน
เธอก็เลยไปแจ้งทางการไงและอาจจะทำให้ฝั่งของผู้ก่อเหตุเนี่ย
เก็บความแค้นเอาไว้แล้วก็มาระบายแบบนี้
แต่สุดท้ายก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุพลิกแบบนี้นะฮะ

ในฝั่งของเจ้าของบ้านที่ถูกไฟไหม้ครับ
ไปแจ้งความแล้วที่สภ.สัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ

คดีกับคนก่อเหตุอย่างไรบ้างนั้นเดี๋ยวคงต้องรอการสอบปากคำเพิ่มเติม
ก่อนตอนนี้ให้เจ้าตัวอาการดีขึ้นก่อนนะครับ อืมค่ะ
เพื่อนบ้านกันแท้เลยฮะเดี๋ยวมีความคืบหน้ามีคำชี้แจง